ข่าวของคุณบอกว่าไม่น่าเกิดขึ้นใช่ไหมข่าวของดิฉันก็ไม่น่าจะเกิดขึ้น ครับ
เกิดขึ้นในโรงพยาบาล คุณฟังดีๆนะแม่ท้องท้องคือแบบ ครับ
อาทิตย์หน้าเนี่ยคลอดได้ละ ถูก ต้องค่ะไปที่โรงพยาบาลความจริงจะต้องท้องแก่ ฮะอาท้องแก่
กลืนกลูโค้ชมันจะหวานๆใช่ไหม ปรากฏเจ้าหน้าที่เอาอะไรมาให้ ครับ
กลืนรู้ไหมคะเอายาชาเกือบตายอะคุณผู้ชมยาชาที่ใช้ฝังเข็มอะ
ครับแล้วเนี่ยฝังเข็มยาคุมมากินเข้าไปอะค่ะ แล้วเธอบอกเป็นยังไง
อาการ อาการเธอแบบว่าปากชาไปหมดเลยอะแล้วหลังจากนั้นน่ะคือพอมี
อาการแบบนี้ห่วงลูกในท้องว่าลูกจะเป็นยังไง และที่เธอบอกว่า
อาการคือมันไม่ได้ชาแค่ปากนะ มันเข้าไปถึงเหมือนการหายใจเลย มันไปหมดค่ะ
แล้วกระตุกมือกระตุกกระตุก หายใจไม่ออกเหมือนหายใจเฮือกสุดท้ายเป็นยังไง
เธอเล่าความรู้สึกให้ฟังเลยนะเผื่อหลายคนยังไม่เคยเจอเหตุการณ์ใกล้ตายหรือหายใจเฮือกสุดท้าย
เธอเล่าให้ฟัง ถึงบอกไงว่ามันไม่น่าเกิดขึ้นแล้วมันเกิดขึ้นในในโรงพยาบาลอะคุณผู้ชม
แล้วให้กินยาชาเนี่ยนะ ใช่ไงคะเธอเนี่ยอายุครรภ์สามสิบเจ็ดสัปดาห์จะคลอดได้นี่คือต้องสามสิบแปดขึ้นไปถูกไหม
แล้วเธอโพสต์เลยนะ บอกว่าเมื่อวันจันทร์ที่แล้วน่ะนัดมาเจาะเลือด จะตรวจเบาหวานที่โรงพยาบาล แล้วปกติอะแม่ๆจะรู้เลยค่ะ
คุณหมอก็จะให้กลืนกลูโคสหวานแบบหวานหวานอะแล้วทีนี้ค่ะเจ้าหน้าที่น่ะเอามาให้เธอกิน
ซึ่งตอนนั้นเขาเอายาชามาให้เธอกินสองขวด

ปกติฉันกลืนกูโค้ชก่อนหน้านี้มันมันไม่ขมแบบนี้นี่
ก็เลยถามหมอคุณหมอคุณหมอคุณหมอเปลี่ยนยาให้เหรอคะ
หมอบอกอ๋อไม่ได้เปลี่ยนคือกินน้ำตาลมันก็ต้องหวานสิ
พอไปหยิบขวดมาดูเท่านั้นแหละมันคือยาชา
เบิกมาจะเอาไว้ฝังเข็มยาคุมคุณผู้ชมคิดดูแล้วกัน

มือชาปากชาขยับตัวไม่ได้
มือเท้ากระตุกแขนขากระตุกคุมตัวเองไม่ได้หายใจไม่ออก
คือเธอกรี๊ดแบบเหมือนจะชักแล้ว
เหมือนคนที่กำลังจะตายตอนนั้นกลัวมาก
กลัวจะตายแล้วก็กลัวว่าลูกในท้องจะเป็นอะไรด้วยค่ะ
เจ้าหน้าที่นะคนที่หยิบยามาให้ผิดมาขอโทษ

นักข่าวของเรานะไปเจอกับคุณแม่คนนี้
นอนอยู่บนเตียงพยาบาลเนี่ยชื่อว่าคุณแม่อรัญญาบำรุงกิจอายุยี่สิบห้าค่ะ
แม่น่ะเล่ารายละเอียดให้ฟังนะ
แล้วโรงพยาบาลยังไม่ได้ออกมาชี้แจงยังไม่ได้ออกมาขอโทษอะไร
แต่มีเจ้าหน้าที่มาบอกกับคุณแม่ว่าแม่
แม่ไปร้องที่สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดในตัวเมืองจันทบุรีนะ
แล้วแม่เนี่ยแจ้งความเอาไว้แล้วฟังคุณแม่หน่อยไหม
เกือบตายเพราะว่ากินยาชาค่ะ
หนูถามพยาบาลที่เขาตรวจท้องว่าพี่คะพี่เปลี่ยนยาให้หนูเหรอทำไมยาหนูมันขม
แล้วพยาบาลเขาบอกว่าไม่ขมนะหนูไอ้น้ำตาลคนท้องมันต้องหวาน
หนูบอกไม่ไม่หวานเลยพี่มันขมมันขมแล้วหนูชาปากชาลิ้นชาคอไปหมดเลย
ขวดน้ำตาลกับขวดยาเนี่ยเหมือนกันเด๊ะแต่เพียงว่าฉลากอะ
มันคนละสีกันไอ้ขวดน้ำตาลอาจจะสีเขียว
แต่ของหนูมันจะมีสีแดงเป็นแถบสีแดงลงมา
ทีนี้ก็เลยเขาก็เลยบอกว่าไม่ใช่แล้วไม่ใช่น้ำตาลคนท้องนะ
ต่อไปเนี่ยลูกเนี่ยถ้าคลอดออกมาเนี่ย เขาจะ มีโอกาสผิดปกติหรือเปล่า
อะไรยังไงคือเราไม่สามารถรู้ได้เพราะเขาอยู่ในท้อง
เนี่ยคุณผู้ชมคือพอเห็นเธอโพสต์ปั๊บเนี่ยนะ
เราก็เลยรีบตามไปเพราะว่าเราก็อยากได้ข้อมูลเรื่องนี้จริง

ตอนแรกคิดว่าที่เธอโพสต์เราก็เอ๊ะเป็นไปไม่ได้หรอกมั้ง
หรือพยาบาลจะหยิบยาผิดให้กินยาชาเนี่ยนะ

แล้วคนก็แชร์เรื่องนี้มีคนมาคอมเมนต์เรื่องนี้เยอะเลย

นักข่าวของเราก็โทรคุยกับผอโรงพยาบาล

กำลังประชุมสรุปสถานการณ์
แล้วเดี๋ยวจะมีการรายงานแพทย์สาธารณสุขจังหวัด
แล้วเดี๋ยวจะให้ทางแพทย์สาธารณสุขจังหวัดเป็นผู้แถลง
ยืนยันนะคะว่าไม่ทิ้งผู้เสียหายอย่างแน่นอน
เดี๋ยวต้องรอฟังนะหลังจากประชุมเสร็จแล้วว่ายังไง
ก็ต้องออกมาชี้แจงด้วยนะการหยิบยาผงยาผิดอะไรเกือบถึงชีวิตนะ
ใช่ค่ะ เวลาที่มีข่าวแบบนี้เชื่อว่าพอแม่ที่ท้องแล้วฟังข่าวแบบนี้จะหลอน
ห่วงลูก ในท้องใช่ ใจเสียอืมค่ะ